ส่วนความคืบหน้าเรื่องเนรนแอร์คุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้มีผู้หญิงออกมาร้องเรียนนะคะ
บอกว่าถูกเนรนแอร์ล่วงละเมิดทางเพศ
หลังจากที่ไปให้ช่วยถอนคุณสัยนะคะ

ปรากฏว่าวันนี้เนรนแอร์เปิดปากยอมรับแล้ว
ว่ามีความสัมพันธ์กับหญิงสาวคนนั้นค่ะนะคะ
แต่ว่ากลายเป็นหนังคนละม้วนนะคะ
เพราะว่าตำรวจยังไม่มีการตั้งข้อหากับเนรนแอร์

ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดอนเมือง
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหกสิบนะคะ
ไปพบกับเนรนแอร์นะที่บ้านย่านสงประพาดอนเมืองนี่แหละนะคะ
จากกรณีที่เมื่อวานมีผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปี
แจ้งความว่าเธอถูกเนรนแอร์กระทำอนาจารย์
บ้านเนรนแอร์เนี่ยนะคะที่ตำรวจไปเนี่ยลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา แล้วก็แบ่งเป็นอาคารชั้นเดียว
ขนาดสี่สิบตารางเมตรเป็นห้องพิธี
มีแท่นบูชามีเทวรูปฤษีเสียรพ่อแก่กุมารทองกุมารี

มีขี้พึ่งมหาเสน่ห์หลายพันชิ้น
แล้วผู้สื่อข่าวบอกว่าถัดเข้าไปข้างในเนี่ย

เจ้าหน้าที่ก็ไปขออนุญาตนำน้ำที่เขาเรียกว่า
เป็นน้ำมันว่านมหาเสน่ห์ไปส่งตรวจ
ว่าข้างในมีสารอันตรายอะไรหรือเปล่านะคะ
จากการพูดคุยกับเนรนแอร์เนี่ยเนรนแอร์ยอมรับว่า
รู้จักกับหญิงสาวอายุ ยี่สิบหก ปีคนที่มาร้องเรียนจริง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝ่ายหญิงมาขอให้ถอนของสามครั้ง
บอกว่าถูกสามีทิ้งมีใบหย่ามายืนยัน
หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันเริ่มชอบพอกัน
สุดท้ายคบหากันแบบสามีภรรยา
มีการร่วมหลับนอนกันส่งเสียเลี้ยงดู
แล้วก็เช่าบ้านให้สองหลังเป็นสำนักแล้วก็เป็นที่พักอาศัย ครับ
นายแนบอกว่าฝ่ายหญิงมักขอเงินตลอด
เงินไปให้หลายครั้งรวมเกือบหนึ่งล้านบาท
ซึ่งตอนที่ตำรวจคุยเนี่ยก็มีการเอาสลิปการโอนเงิน
มีใบเสร็จค่าเช่าบ้านมีแชทการสนทนาเอามาให้ดูด้วยนะคะ
แล้วก็บอกต่อว่าเรื่องเนี่ยมาแดงเพราะว่า ฝ่ายหญิงเนี่ยมาข่มขู่
จะเอาเงินสองแสนบาทโดยอ้างว่าท้อง
ซึ่งเนรนแอร์ไปตรวจกับโรงพยาบาลยืนยันว่าตนเองเป็นหมันมีลูกไม่ได้
ก็เลยจับได้ว่าฝ่ายหญิงโกหกและมีชายอื่นซึ่งอันนี้ไปแจ้งความไว้แล้ว
ส่วนเมื่อวานทำไมบอกไม่รู้จักนะคะ
เมื่อวานที่ปฏิเสธว่าไม่รู้จัก
เนรนแอร์บอกว่าปิดหน้าไว้ก็เลยจำไม่ได้
ไปฟังเนรนแอร์ให้ข้อมูลเรื่องนี้ค่ะ
บริสุทธิ์ใจสิครับเขาเป็นคนรักผมอะนะฮะเขาก็เรียนแบบเมียเก่า
จะไปข่มขืนได้ยังไงอาณาจารย์ได้ยังไง

เนี่ยที่เขาทำอย่างนี้เป็นเป็นคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ
ไม่รู้นะฮะเป็นพ่อหนึ่งเขาเป็นโรคจิตหรือเปล่า ก็
คนดีๆเขาจะทำอย่างนี้ได้ไงประหนึ่งเพราะไอ้
เงินเขาจะเอาเงินเราขู่กระโชคทรัพย์ผมอะ

พักหลังเขารู้ว่าจุดเราอยากจะมีลูก
เขาพี่ท้องกับใครก็มาก็ไม่รู้นะฮะ
เขาบอกว่ามีลูกผมก็ไปหาหมอเลย
ไปหาหมอไปไปตรวจดูว่าบอกว่าเป็นหมันไม่มีลูกไม่ได้

นี่เขาเอาหลักฐานมาให้ตำรวจดูด้วยนะในวันนี้ก็
เก็บไว้หมดใบเสร็จอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วเนเน่ก็บอกว่าเนรนแอร์ก็บอกว่าคือเรื่องมันแดงว่า
ผู้หญิงเนี่ยเหมือนกับจะเรียกเงินนะคะ
เพราะว่าอ้างว่าท้องซึ่งตัวเองไปตรวจแล้วเป็นหมัน

ทางผู้กำกับสนดอนเมืองบอกว่า
ต้องการพิสูจน์ความจริงเพราะถูกกล่าวหาแล้วก็เก็บหลักฐานบางส่วนเอาไว้แล้ว
ส่วนฝ่ายหญิงก็มีการส่งไปตรวจร่างกายโดยเฉพาะเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศต้องตรวจสอบว่า
ความจริงมีสองชุดอีกแล้วสำหรับเรื่องนี้
เปิดเผยข้อมูลมาแบบนี้ทางผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า
แล้วก็ยอมรับว่าเลขบัญชีธนาคารที่ปรากฏในแชทนั้นเป็นของตัวเองจริงครับ
แต่ว่ายอดเงินโอนเนี่ยสูงไม่ถึงหลักแสนบาทอืม
ตั้งแต่ครั้งแรกที่มีอะไรกันนะครับส่วนที่จะไปร้องมูลนิธิปวีนาครับ
เป็นเรื่องถูกหลอกให้ร่วมหลับนอนทั้งที่ตัวเองไม่ได้ยินยอมครับ
รับว่ามีความสัมพันธ์จริงครับเนื่องจากถูกหลอกทำเสน่ห์ถอนของ

เขาก็ไม่เคยจะต้องมาเปิดตัวหรือจะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นเมียอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ ดำเนินคดีตามที่ออกรายการนะ

ค่ะ เราไม่ได้แบบสถานะสมยอมใช่ไหม?

กันตกลงกันเนี่ยได้ไหมหรือว่ามันมันเลยจุดนั้นมาแล้ว ก็หนูอยากบอกว่าหนูไม่
สมัครใจที่จะลงเสน่ห์อะไรอย่างนี้บ่อยทุกครั้งนะคะ ขอพูดคุยขอคืนดียังรักยังหลงเราอยู่อะยินดีที่จะพูดคุยกับเขาไหม น่าจะเป็น คำพูดของคนแบบ เขาเป็นโรคประสาทค่ะ
บางทีก็กินยาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมครับทีนี้ รายละเอียดในส่วนของข้อกฎหมายเนี่ยนะครับ
ทางทนายเดชานะครับเปิดเผยบอกว่าทั้งสองฝ่ายนั้นยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กันจริง
แต่ทางผู้เสียหายเนี่ยนะครับก็ต้องยืนยันก็คือผู้หญิงเนี่ยนะ
ถ้าเกิดว่าสมยอมแล้วมาแจ้งความก็จะเข้าข่ายแจ้งความเท็จเข้าไปอีก
คราวนี้ฝ่ายผู้หญิงก็จะเสียหายนะครับและที่สำคัญก็จะโดนดำเนินคดีด้วย
ในข้อหากันโชคทรัพย์ได้เช่นเดียวกัน ขณะที่ทางคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ ค่ะ
ก็บอกว่าจากนี้ฮะทางผู้เสียหายก็ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะครับ
กันต่อไป นะครับ สองเรื่อง คือเรื่องเดียวแต่ว่ามีสองวิธีการเล่า ค่ะ อ่า
มีสองรายละเอียดเพราะฉะนั้น มีสองความจริง ไม่รู้ความจริงของใครคือความจริง ครับ
นะครับก็รอดูนะครับโอ้หลายเรื่องมากนะที่เราอ่านแล้วแบบว่า แบ่งกันอ่าน
คนละมุมเลยนะคะ ใช่ไหมคะเดี๋ยวรอนะคะว่าผลการตรวจสอบเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะเหมือนกับเราคนละมุมใช่ไหม